ปรากฏมุกเมโลไปจริงอย่างที่นักวิชาการเขาพูดว่า
เฮ้ยประเทศไทยมีโอกาสเจอนะฮะ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีโอกาสเจอแล้วเหตุมันก็เกิดขึ้นที่แหลมชะพังใกล้กรุงเทพ

คือคนที่เจอเนี่ยเขาเป็นอาชีพขับรถหัวลากอะน้อง
ขับรถหัวลากอยู่ที่จังหวัดชนบุรี นะ ครับ
วันดีคืนดีก็ไปเดินแถวแหลมชะบังนะฮะ
ไปซื้อหอยกระโจงโดงเหลืองว่ะ
ห้าสิบบาทน้องอืมห้าสิบบาทจากสะพานปลาแหลมชะบังเนี่ย
น้ำไม่ใช่เนอะ ใช่มาทำอาหารแล้วแล้วก็เปลือกก็อาจจะไปโชว์ได้ตรงเนี้ย

ถ้าสมมุตินครศรีธรรมราชไม่มา
ไม่มาบอกว่าอู้เจอมุกเวโรอย่างงู้นอย่างนี้คนจะไม่ขุดอะถามจริงๆ ดีไม่ดีพวกเราอาจจะคนที่เคยกินหอยนี่อาจจะเจอแล้วก็อาจจะเอาไปทิ้งแล้วก็ได้ อาอา ใช่ ใช่
รวบตึงไปก่อนไงเธอเราก็เลยรู้จักไอ้มุกอันนี้อ้ำพัชราภาเคยเอามาใส่มูลค่าเจ็ดสิบแปดสิบล้าน
แต่ถ้าสมมุติ คนที่โดนจับที่นครศรีธรรมราชไม่ออกมาพูดถึงมุกเวโรมุกเวแลอะไรเนี่ย
ไม่มีใครรู้ฉันก็ไม่รู้เธอรู้เหรอแองจี้

ใช่ไงเราจะไปรู้ไหมล่ะเห็นหอยแล้วใครจะไปคิดว่าเนี่ยซื้อหอยมาห้าสิบบาทเอามากินเอามาต้มกิน
ปรากฏเจอเม็ดมุกสีส้มขนาดใหญ่เนี่ยมันฝังอยู่ในเนื้อหอย

ดงว่าดีไม่ดีไปกัดกัดกัดบางทีไปกัดเจอมุกเราโยนทิ้งก็ยังได้
อันนี้ใหญ่เขาน่าจะเอาออกมาแล้ว
เราก็นึกว่าถ้าสมมุติเป็นมุกขาวเราคิดว่ามีค่าสุดแล้วไง

ใครจะรู้วะขนาดฉันก็ไม่รู้นะมุดสีส้มสีแซ่มอะไรเนี่ย
มีแต่เรารู้สึกว่ามุกต้องขาวนวลถูกต้องไหม

ล่าสุดเนี่ยนะฮะนายมณ์เทียนก็เปิดเผยว่าได้นำมุกเม็ดดังกล่าวเนี่ย
ที่เจอในหอยกระโจงโดง

ไปตรวจที่สถาบันวิจัยพัฒนาอัญมณีเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนนะฮะ

พิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาลุ้นกันมาตลอดว่ามันใช่หรือเปล่า

ซึ่งการตรวจสอบผลออกมาว่ามุกที่เจอเป็นมุกเมโรของแท้น้อง

เกิดจากธรรมชาติในหอยหายากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์

เจ็ดกะหลัด อืม

ก็นี่ที่เขาบอกเวลาเราไปซื้อเพชรไปซื้ออะไรที่มูลค่าแพง

ซื้อหอยห้าสิบบาทได้มุกหกสิบห้าจุดห้าเจ็ดกะลาด

ทางศูนย์จึงออกใบรับรองมาให้เพื่อเป็นการยืนยัน
แล้วหลังจากการตรวจสอบยืนยันแล้วก็นำไปฝากไว้ที่ตู้เซฟธนา

จากทราบว่าเอาล่ะเขาบอกเขาไม่รู้หรอกว่ากี่ล้าน
แต่รู้ว่าเขาได้เขามีเงินเป็นหลักล้านแน่นอน แน่นอนแล้ว หลายล้านมาก หลายล้านเพราะปกติตอนนี้เพชรเพชรกะลัดหนึ่งสองกะลัดก็ประมาณแบบสาม ถ้าแบบส ดูซิว่ามุกมันกะลัดเขา
น้ำดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าไงว่าใครอยากซื้อพร้อมขาย นางไม่แอป นี่ หนูว่า
หลายหลักหลายสิบ เขาบอกเขาไม่เขาพร้อมขายบอกเพราะถ้า
ขายได้เนี่ยก็จะนำเงินไปใช้หนี้ใช้สินน้อง
ถ้าเขาขายได้ของนครอันนั้นเขาได้เท่าไหร่

อันนั้นคือมันแต่ถ้าสมมุติเราต้องขอบคุณนะ

ว่านั่นน่ะคือหอยมุกเมโลแล้วก็นักวิชาการเขาถึงมาพูดว่าเป็นไปได้ไอ้หอยมุกเมโลเนี่ยมีโอกาส
เรา เอ อี ซี บ้านเราเนี่ย สามารถเจอได้ที่ไทยเจอได้ที่กัมพูชาเจอได้ที่พม่า ถูกต้องไหม มันจะอยู่แถวทะเลบ้านเราเนี่ยแหละ มันจะอยู่ในหอย ซึ่งนักวิชาการเขาบอกแล้วเขาก็พูดออกหลังจากนั้นอืม ฮะ อืมฮึอืมครับ

ไปก่อนแล้วไง ไปก่อนแล้วไง
เขาบอกว่าเขาไม่กล้าตรวจเขากลัวโดนสับเปลี่ยนของ อ๋อเหรอ

ด้วยกันว่าอาชีพที่เขาเป็นคนขับรถหัวลาก
ถามว่าถ้าสมมุติขายมุกรวยทำไม

นั่นแหละแล้วก็จะไปใช้บ้านปลายชีวิตตอนบ้านเกิด

เม็ดนี้จะมีมูลค่ากี่บาท

ที่แท้เป็นลูกอมบ๊วยแม่อมไว้หัวเตียง